คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้เนี่ยมันเป็นเรื่องเศร้าใจมากจริงค่ะที่มุกดาหาร
หลวงตาอายุหกสิบหกแล้วนะคะหลวงตาถูกทำร้ายตอนที่นั่งสมาธิอยู่ที่หน้ากุฏิ
แล้วหลวงตาเนี่ยนะถูกทุบเข้าที่หน้าจนหน้าหลวงตาเละต้องขออนุญาตทำเป็นภาพขาวดำนั่นคือเลือด
แล้วหลวงตาคือเจ็บหนัก พอหลวงตาอาการเริ่มแบบพอพูดได้อะ ครับ
หลวงตาบอกว่าคนทำชื่อหนูแดงครับนี่ค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นคืนวันที่สาม
ธันวาคมวัดสว่างเวลุวันบ้านโนนก่ออำเภอคำชะอี
จังหวัดมุกดาหาร พระอธิการคูณกิติคุโนหรือหลวงตาคูณค่ะ ครับ
ท่านอายุหกสิบหกแล้วนะคะเป็นเจ้าอาวาสวัดสว่างเวลุวัน
เป็นรองเจ้าคณะตำบลบ้านส้มถูกคนร้ายทำร้ายร่างกายตอนที่ท่านนั่งสมาธิอยู่ที่หน้ากุฏิ
อาการหนักเลยลูกศิษย์มาเจอตอนเช้าก็รีบส่งโรงพยาบาลมุกดาหาร
มาดูบาดแผลของหลวงตาหน่อยนะคะ หลายจุดมากคุณผู้ชม ครับ
หนักที่สุดคือที่หน้า มีรอยแตกที่ศีรษะด้านหลังเป็นแผลยาวเลยค่ะ
ตาซ้ายตาขวาบวมปูดเลือดไหลออกหูทั้งสองข้าง
คางมีรูเหมือนถูกแทงแล้วก็ที่ริมฝีปากมีบาดแผลฉีกแบบแผลยาวเลยอะค่ะ
เหมือนกับถูกเอามีดกรีดไปที่ปากอะค่ะที่หน้าอกมีแผลเหมือนกับถูกตี
สภาพหลวงตาตอนนำส่งโรงพยาบาลคือแทบไม่ได้สติเลยนะคะให้การอะไรไม่ได้
จำอะไรแทบไม่ได้เลยจุดเกิดเหตุก็คือระเบียงกุฏิของหลวงตา
สภาพระเบียงคุณผู้ชมนะคะลองดูนะคะ
คือตอนไปตรวจสอบเนี่ยมันมีร่องรอยการต่อสู้อยู่ด้วย ครับ
ของกระจัดกระจายเสือผ้าห่มหมวกไหมพรมกล่องพลาสติกข้าวของเต็มไปด้วยเลือด
ด้านล่างของกุฏิมีกองเลือดไหลหยดลงมาเป็นกองใหญ่
แต่ไม่มีอาวุธของคนร้ายที่ใช้ก่อเหตุมีเงินสดตกอยู่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ
ไล่เรียงลำดับเหตุการณ์แบบนี้ค่ะคุณผู้ชมเหตุการณ์เกิดขึ้นคืนวันที่สามธันวาคม
แต่เวลาไม่ชัดเจนนะคะว่าประมาณกี่โมงนะคะแต่ว่าตอนเกิดเหตุไม่มีใครเห็นเลยค่ะ
อันนี้คือตามคำบอกเล่าของในสิวลูกศิษย์วัดที่เป็นคนไปพบหลวงตะคูณตอนเช้า
เล่าว่าตอนสองทุ่ม มีวัยรุ่นผู้ชายคนนึงมาพบหลวงตาที่กุฏิ
คุยกันสักพักก็กลับไป จากนั้นหลวงตาท่านก็นั่งสมาธิ
บนเสือที่หน้ากุฏิล่ะค่ะ ในสิวลูกศิษย์ก็เดินกลับไปนอนที่ห้องพักของตัวเอง ครับ
คาดว่าช่วงเวลาที่หลวงตานั่งสมาธินี่แหละคือช่วงเวลาเกิดเหตุนะคะ
คนร้ายคงจะเข้าไปบนกุฏิหวังชิงทรัพย์แต่หลวงตาท่านคงไม่ยอม
ก็เลยมีการต่อสู้กัน คนร้ายใช้ของแข็งตีหลวงตา
ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าอาวุธที่ใช้คืออะไรนะคะเพราะว่าไม่มีอาวุธตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
หลวงตาคงสู้กับคนร้ายจนเข้าของกระจัดกระจายอะค่ะจังหวะนั้นหลวงตาก็เหมือนกับว่ามีเงินสดอยู่ เจ็ดพัน
บาทก็พยายามโยนให้แต่คนร้ายไม่เห็นก็เลยไม่ได้เอาไปด้วย
คนร้ายคงหนีไปตอนนี้ก็เลยไม่รู้ว่าทรัพย์สินของหลวงตาที่หายไปมีอะไรบ้างนะคะ ครับ
ในสิวลูกศิษย์วัดเป็นคนมาเจอหลวงตาอีกทีคือเช้าวันที่สี่ธันวาคมตอนหกโมงเช้าเลยอะค่ะ
สิวบอกเอกใจเห็นผิดเวลาทำไมหลวงตาไม่เดินไปตีระคัง
สิวก็เดินมาหน้ากุฏิโอ้โหสิ่งที่เห็นคือหลวงตาเหมือนกับนั่งก้มหน้าอยู่
ก็เรียกหลวงตาหลวงตาพอหลวงตาเงยหน้าขึ้นมาคุณผู้ชมค่ะ
เลือดเต็มหน้าอย่างที่เห็นเลือดหยดติ๋งติ๋งเลย
หลวงตาคือไม่ได้สติแล้วในสิวบอกตกใจมากรีบไปตามคนมาช่วยรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่
แต่วันนี้อาการของหลวงตาดีขึ้นแล้วนะคะคุณผู้ชมพอจะพูดได้แล้วนะคะ
ญาติก็เลยส่งภาพนี่ค่ะหลวงตาพอจะพูดได้แล้วส่งคลิปมาประมาณยี่สิบแปดวินาที
คือสิ่งที่ถ่ายคลิปคืออยากจะถามหลวงตาว่าหลวงตาพอจำได้ไหม
คนก่อเหตุเป็นใครลักษณะเป็นยังไงหลวงตาท่านพอจะพูดได้แล้วนะคะเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ
หมูแดงคำว่าร้านตลอด
หนูแดงบ่
ท่านก็บอกอืม ท่านก็ยัง นี่ค่ะ ยังลืมตาไม่ได้เลยคุณ
สลือมึนอยู่ฮะ ใช่ค่ะครับหลานของในร่องชื่อหนูแดง
ใช่ค่ะอายุประมาณยี่สิบห้าปีนะคะบ้านก็อยู่ห่างจากวัดแค่สองร้อยเมตรอะค่ะ
ก็เหมือนกับเพิ่งมีปัญหาอะไรกันด้วย
ทีมข่าวของเราก็เลยตามต่อนะคะตามที่หลวงตาท่านบอกนะคะ
ไปที่บ้านของในร่องค่ะในร่องก็คือนายวิไลเข็มพันธ์อายุ
สิบแปด ครับ ในร่องเป็นลุงของนายหนูแดง ในร่องเล่าให้ฟังว่านายหนูแดงโอ้โห
ก็นักเลงอะค่ะครับเพิ่งไปก่อเหตุขโมยของเอาไปขาย
ในร่องเนี่ยไปหยิบมีดของหนูแดงมาให้ดู นี่บอกเนี่ยหนูแดงหลานคนนี้ โอ้โห
พกมีดอันนี้ตลอดเวลา พกตลอดเวลา เนี่ยพกติดตัวเนี่ยเหรอ
ในร่องเลยบอกว่า ไม่สงสัยอะไม่ต้องไม่ต้องสงสัยอะ ขนาดแบบโอ้โหเป็นลุงแท้ๆนะ ครับ
เชื่อนะว่าหนูแดงหลานชายเนี่ยก่อเหตุแน่ ใช่ตามที่หลวงตาบอกเลย
ร่องบอกเชื่อว่าหลานก่อเหตุครับเชื่อว่าหลานนี่แหละไปทำร้ายหลวงตา
เพราะว่าก่อนหน้านี้หลานเข้าไปปลูกต้นไม้ที่วัดทั้งทั้งที่ไม่เคยเข้าวัดมาก่อน
ว่าอาจจะไปเห็นว่าหลวงตามีอะไรแหละอยากจะเข้าไปชิงทรัพย์อะไรแบบนี้
ถ้าหลักฐานครบหลักฐานมันชัดว่าเป็นหลานของผมจริงเนี่ยนะในร่องบอก
ลงโทษไปเลยไม่ช่วยลงโทษให้สูงสุดไปเลยค่ะ

ติดหนัก ก็ว่าหนักแบบว่าบัดเดียวนี้ช่วงนี้มันหนักขึ้นหนักขึ้น
อารมณ์มันก็แบบว่ามันมันสิเวทหยังมันคาดอาฆาตไปว่ามันสิ อาฆาต แต่ ช่วงที่มาวัดนี่มามาทำลายพระอาจารย์เป็นจั่งใด มันบ่จักมากอง ผมบ่บ่จักมื้อน่ะแต่ว่ามันบ่ได้นอนมันบ่ได้นอน
ตอนนี้นะคะตำรวจสพคำชะอีควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยมาสอบปากคำสองคน
ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือนายหนูแดงนี่แหละค่ะ
นายหนูแดงเนี่ยถูกคุมตัวไปสอบปากคำตั้งแต่วันเกิดเหตุแล้วนะคะ
ก็มีการตรวจสารเสพติดในร่างกาย
ตอนนี้นายหนูแดงถูกดำเนินคดีเสพยา

หนูแดงจะเป็นคนทำร้ายร่างกายหลวงตาหรือเปล่าตอนนี้
อยู่ระหว่างการตรวจสอบและรวบรวมพยานหลักฐาน
ถ้าทำร้ายร่างกายหลวงตาจริงก็ต้องมีการแจ้งข้อหาเพิ่มนะคะ
นี่พฤติกรรมของนายหนูแดงตามที่ญาติบอกเสพยาเสพติดนักเลง
มีประวัติขโมยของขโมยข้าวเปลือกนะคะ
ทีนี้ค่ะชาวบ้านค่ะ ตั้งแต่เกิดเรื่องชาวบ้านก็คุยกันเรื่องนี้คุณผู้ชม
เพราะทุกคนตกใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
หลวงตาเคยมีความขัดแย้งกับใครไหมครับ ไม่มีครับ

ได้ของแกแกก็ไม่ให้พฤติกรรมนี่แกเป็นคน
ครัวของเขาครับ มีแต่จะฆ่าพันจะ
เสพยาบ่ ก่อคดีประจำบ่ เสพครับ ก็กับคนที่บ้านเขาแล้วครับ พวกลุงพวกป้าพวก น้าเขาครับ
มันไม่ได้มันก็ อยากปาดคออยากทุบหัวครับบางทีก็ทุบครับ คือหลายคนก็ค่อนข้างเชื่อว่านายหนูแดงเป็นคน
ผู้ใหญ่บ้านก็ยังก็ยังคิดเลยว่าน่าจะเป็นนายหนูแดงนี่แหละ
ที่เป็นคนก่อเหตุทำร้ายร่างกายหลวงตา
เพราะนายหนูแดงเป็นคนเดียวที่เข้าไปที่กุฏิ
คาดว่าน่าจะไปเอาทรัพย์สินของหลวงตาค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยชาวบ้านบ้านโนนก่อโกรธมาก
เห็นสภาพหลวงตาแล้วรับไม่ได้จริง

ก็รอความคืบหน้าทางคดีจากทางตำรวจสพคำชะอีนะคะ
ทีมข่าวก็พยายามไปสอบถามเพิ่มเติม
แต่ตำรวจบอกว่ายังขอไม่ให้สัมภาษณ์ก็แล้วกัน
ตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนและรวบรวมพยานหลักฐาน
นายหนูแดงถูกดำเนินคดีข้อหาเสพยาเสพติดอยู่ณตอนนี้นะคะ
ก็คุมตัวได้สองคนผู้ต้องสงสัย

ก็ต้องรอฟังว่าตกลงแล้วจะเป็นอย่างที่หลวงตาบอกหรือเปล่า
หรือหลวงตาท่านที่บอกออกมาอาจจะลักษณะยังบอกมึนงงสลึมสลือหรือว่ายังไง
ยังยังลืมตาไม่ได้แล้วก็ยังเจ็บอยู่